มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นปัญหาเรื้อรังสำหรับสังคมไทยมานาน

กระทรวงการคลังบอกว่าก็เตรียมที่จะเสนอนายกรัฐมนตรี
ให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แก้ปัญหาสองส่วนด้วยกัน

หนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการเพิ่มโทษนั่นก็คือโทษสูงสุดคือจำคุกนะคะ

โดยการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบค่ะ
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
บอกว่ากระทรวงการคลังเตรียมเสนอพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.

แก้ปัญหานี่นอกระบบอย่างเข้มงวดนะคะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาสถาบันการเงินของรัฐ
ก็เคยแก้ปัญหาโดยการเจรจากับเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้

แล้วก็เจ้าหนี้ก็ยังคงคิดอัตราดอกเบี้ย
สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ร้อยละสิบห้าต่อเดือน

โดยการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

ที่คิดอัตราดอกเบี้ยสูงกว่ากฎหมายกำหนด
รวมถึงจะมีการเสนอมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ด้วย
ทั้งเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ดูแลหนี้นอกระบบ
เพื่อเปิดให้ลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้สามารถเจรจาประนอมหนี้กันใหม่
จากนั้นก็จะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าธก

กู้ให้กับประชาชนโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการเพื่อปล่อยกู้คิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปี
เชื่อว่าจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้ลดลงได้มากขึ้น
นอกจากนี้นะคะกระทรวงการคลังก็จะเสนอจัดตั้งสำ
งานเพื่อดูแลระบบสากรออมทรัพย์ทั้งประเทศ
เพื่อให้สากรออมทรัพย์มาอยู่ภายใต้การดูแล
ของสำนักงานกำกับดูแลสถาบันการเงินซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานใหม่
หลังการฝากเงินให้สหกรออมทรัพย์
ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันขยายตัวมากขึ้น
หากไม่ควบคุมก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคต